เขาได้ถ่ายคลิปที่เกิดขึ้นในห้องห้องหนึ่งบอกว่าห้องนี้เขาอยู่กันสามคนมีพ่อแล้วก็ลูกสาวสองคน
แต่ว่าลูกสาวคนหนึ่งเนี่ยเคยผ่าตัดสมองแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แต่มีเสียงพ่อเนี่ยตีลูกดังมาทุกวัน โอ้โหแล้วเสียงลูกเนี่ยร้องดังทุกวันเหมือนกัน
เขาก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะอ่าหนึ่งก็คือแน่นอนว่าเรื่องของการรบกวนเรื่องเสียง
ใช่ สองก็คืออ้าวถ้าเกิดว่าลูกมีปัญหาจริงป่วยจริงผ่าตัดสมองจริงอะไรจริง
ทำไมไม่ดูแลให้ดีทำไมต้องตีตีตีแบบนี้ ใช่สงสัยว่าพ่อตีลูกรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
หรือมันเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้กันแน่ไง เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อได้จริงให้แล้วนะครับ
แต่ว่าดูคลิปที่เขาได้ถ่ายมาแล้วก็ร้องไปยังสื่อสังคมออนไลน์ก่อนนะครับ
นี่ฮะ เป็นคลิปเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง มีเสียงตี แล้วก็เสียงเหมือนกับเด็กผู้หญิง
หรือว่าวัยรุ่นหญิงเนี่ยเสียงร้องไห้ค่ะนะฮะ
แน่นอนว่านอกจากเรื่องของความสงสาร หญิงสาวที่มีเสียงอยู่ในคลิปแล้วเนี่ย
ก็ต้องมีคำถามตามมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
คนที่อยู่ในพื้นที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้นะครับที่อยู่ห้องใกล้ใกล้กันเนี่ย
เขาก็อัดคลิปเสียงนี้แล้วก็ส่งไปยังเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เขาก็โพสต์คลิปเสียงเอาไว้ระบุข้อความบอกว่า
พ่ออบรมสั่งสอนคนในครอบครัวแม่สั่งสอนตีลูก
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่การสั่งสอนแบบนี้
มันใช่หรือไม่อย่างไรค่ะประเด็นก็คือห้องพักห้องนี้
คนที่อยู่ในหอพักหรือว่าอพาร์ทเมนต์เดียวกันเนี่ยเขาบอกว่า
อยู่กันสามคนนะมีลูกสาวสองคนกับพ่อนะครับ
โดยลูกสาวสองคนนี้คนพี่เนี่ยผ่าตัดสมองมาแล้วก็มีอาการป่วย
ส่วนคนน้องปกตินะ ผู้ที่ให้ข้อมูลบอกว่า
น่าจะอยู่กันแค่สามคนนี้แหละนะครับแต่ปัญหาคือว่า
ลูกสาวคนโตที่ผ่าตัดสมองมาร้องทั้งวันทั้งคืนนะ
แต่พ่อก็ตีตลอดอืมพอตีลูกก็ร้องค่ะ
ไปแจ้งเจ้าของหอเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะห้องนี้เขาไม่ยอมย้ายออก
แล้วเจ้าของหอบอกว่านอกจากไม่ยอมย้ายออก
ยังค้างค่าเช่าอยู่ด้วย ก็เลยเดือดร้อนกันแบบเป็นลูกโซ่ไปหมดนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปอัดคลิปเสียงมาบอกว่าบางครั้งตีแรง
ได้ยินแบบเสียงโดนตีเสียงตีเสียงด่ากันทุกวันน้องก็ถูกอ่า
ตีทุกวันร้องทุกวันนะ ส่วนตัวน้องสาวเองก็
ไม่ค่อยได้เห็นหน้าได้ยินแต่เสียงออกมาจากห้องเหมือนกัน
พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราก็ตรวจสอบแล้วครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ
เราตรวจสอบไปแล้วนะครับเป็นอพาร์ทเมนต์ในพื้นที่ตะบนคลองมะเดือ
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร นี่ฮะคุณจิรายุทธ์บุญชู
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยไปหาข้อเท็จจริงให้
เขาออกมาร้องเรียนก่อนนะครับเธอบอกว่าเธออยู่ที่นี่มาแปดเดือน
ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงคนนี้ร้องส่งเสียงดังแบบนี้ทุกวัน
โดยเฉพาะกลางคืนซึ่งแน่นอนว่า
ช่วงแรกเวลาที่น้องร้องจะมีพ่อเนี่ยเข้ามาดุด่าแล้วก็มาตีตลอด
ทำให้เสียงที่น้องร้องเนี่ยมันดังขึ้นไปอีก
มาช่วงหลังคนในอพาร์ทเมนต์ไปร้องเรียนกับเจ้าของอพาร์ทเมนต์
คราวนี้พอน้องร้องพ่อไม่ตีไม่ด่าแล้ว
เพราะกลัวจะถูกไปฟ้องว่าตีลูกแล้วลูกร้อง
ก็เลยปล่อยปล่อยทีนี้คือปล่อยเนี่ยน้องก็ร้องเสียงดังเหมือนเดิม
มันก็เป็นปัญหาเหมือนเดิมแสดงว่าตีหรือไม่ตีน้องก็ร้อง ถูกต้อง
คนก็ทนไม่ไหวบางคนก็ย้ายออกย้ายออกไปนะครับ
เธอบอกว่าเธอมาร้องเรียนไม่ใช่ว่าเธอไม่สงสารน้องนะฮะ
เพราะรู้ดีว่าน้องเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปผ่าตัดสมองมา
และที่สำคัญก็คือ ควรจะดูแลน้องแบบไหนยังไงกันแน่
ไม่ให้น้องเนี่ย ลำบากหรือว่า ตัวน้องเองก็ไม่ต้องเป็นการแบบไปรบกวนคนอื่นส่งเสียงรบกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราเข้างานเราตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งกว่าเราจะกลับมานอนก็บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยค่ะเราก็อยากนอน
แล้วพอเราไปบอกเขาอย่างนี้เขาก็เหมือนกับว่าก็น้องผ่าตัดสมองมาแล้วจะให้ทำยังไง
ใจเราก็อยากช่วยน้องประเด็นน่ะคืออยากช่วยน้องค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าพอเรามันเสียงดังอะอารมณ์คนจะนอนอะพี่มันเหนื่อยงานอะงานเราก็เหนื่อยพอแล้วใช่ไหมคะ
แล้วพอเรามาอย่างเงี้ยเราก็มีอารมณ์หงุดหงิดโมโหบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งมันก็เหมือนกับว่าทำไมเขาไม่ดูลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนถ้าเราไปโออะถ้าเด็กร้องโอมันคงจะเงียบใช่ไหมคะแต่อย่างเงี้ยอันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าไปเขาทำยังไงเพราะหนูก็ไม่เคยเห็นลูกเขาเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปก็เลยไปคุยกับห้องจุดเกิดเหตุค่ะนะฮะก็ได้ทราบว่าห้องนี้เขาอยู่กัน๓คนจริงนะครับอย่างที่มีผู้ให้ข้อมูลนะครับก็คือพ่อแล้วก็ลูกสาวสองคนนะครับเราได้คุยกับน้องสาวของผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ผ่าตัดสมองมานี่ฮะได้รับอนุญาตเรียบร้อยนะฮะก็จะเห็นว่าพี่สาวเขาก็นอนป่วยอยู่นะครับผ่าตัดสมองมานะครับ
เธอบอกว่าอยู่กันสามคนมีเธอมีพี่สาวซึ่งผ่าตัดสมองมาแล้วก็นอนป่วยติดเตียงอยู่แบบนี้แล้วก็มีพ่อ
ซึ่งพี่สาวของเธอประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เมื่อห้าปีที่แล้วจนต้องผ่าตัดสมอง
หลังจากผ่าตัดสมองก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองอะไรได้ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ด้วย
ช่วงแรกนะที่พี่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ล้มป่วยแบบนี้ ตอนนั้นแม่ยังอยู่ แม่ก็ช่วยกันดูแลพ่อแม่พี่ช่วยกันดูแลพ่อแม่พี่น้อง
แต่แล้ววันหนึ่งแม่ก็หนีหายไป ก็เหลือแค่เธอกับพ่อที่ต้องดูแลพี่สาว ทีนี้พี่สาวเนี่ยเวลาที่เขาต้องการอะไรอันนี้น้องสาวบอกนะฮะ
เวลาที่พี่ร้องเธอกับพ่อก็ไปช่วยกันบอกให้หยุดร้องแต่พี่ก็ไม่หยุดเพราะพี่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ บางครั้งพ่อก็เลยต้องตีไป แต่เธอยืนยันว่าพ่อตีแบบตีนิดหน่อย นะฮะตีเพื่อให้หยุดร้องไม่ได้ทำร้ายร่างกาย ค่ะ
ผ่านมาคือคือที่ว่าพ่อมีการทำร้ายน้องเนี่ยอันนี้จริงไหม ไม่ค่ะ
คือเขาก็เหมือนเด็กอะพี่ ก็ร้องโวยวายตามภาษาบางทีก็อาจจะมีตีมั่นแต่ไม่ถึงขั้นขนาดนั้นคือบางทีเขาแบบเสียงดังออกมาถีบเครื่องซักผ้าออกมาถีบประตูอะไรอย่างเงี้ย
ป๊าก็เอาไม้ตีแต่ไม่ได้ถึงกับอะไรอย่างนั้น
แต่เรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ท่านทราบแล้วนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ประหลัดอำเภอกระทุ่มแบนนะครับนายพัฒปนัทนาฏวรทัศน์นะครับ
หลังจากที่ทราบเรื่องก็มาตรวจสอบความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้นะครับ
แล้วก็แนะนำให้คนในครอบครัวเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีการดูแล คนป่วยใหม่นะครับ
โดยให้ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาช่วยแนะนำให้
ส่วนเรื่องการส่งเสียงดัง ก็ได้ให้ทางครอบครัวลองไปหาอะไรมาปิดประตูกับหน้าต่างตรงที่เป็นช่องลมนะ
จะได้ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกไปนะครับหรือจะได้ทำให้เสียงมันน้อยลงไม่รบกวนผู้อื่น
แต่ถ้าดูแลกันไม่ไหวจริง แล้วก็ยังมีการร้องเรียนเรื่องการรบกวนจริงเนี่ย
ก็อาจจะต้องให้ครอบครัวยอมส่งผู้ป่วยไปอยู่ในการดูแลของสถานสงเคราะห์ให้ช่วยดูแลแทน
เราก็หาข้อเท็จจริงมาให้แล้วนะฮะ